มาดูประเด็นโกติกันหน่อยนะคะยังเป็นเรื่องร้อนค่ะ
ตอนนี้เตรียมที่จะมีการออกหมายจับโกติกับพวกรวมหกคนนะคะ
แล้วก็ไปดูการตรวจสอบตู้คอนเทนเนอร์ค่ะ
วันนี้เป็นวันที่สี่แล้วที่มีการตรวจสอบตู้คอนเทนเนอร์นะคะ
ที่อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ
ไปตรวจเพื่อค้นหาอาวุธสงครามวัตถุระเบิดและสิ่งของผิดกฎหมายค่ะ
การตรวจตู้คอนเทนเนอร์นี้นะคะเป็นการขยายผลจากการตรวจค้นอาวุธปืน
ที่บ้านพักของนายวุฒิพงศ์กฎชธรรมคุณหรือโกติ
แก่นำเสื้อแดงจังหวัดปฐุมธานี
เหลือการตรวจอีกประมาณพันตู้คุณผู้ชม
อีกในสองจุดนะถึงจะครบตามจำนวนอีกพันตู้เลยค่ะ
เจ้าที่ได้รับความร่วมมือจากผู้ประกอบการขนส่งหลายราย
การเดินรถการจราจรภายในลานเก็บตู้คอนเทนเนอร์นะคะ
ทำให้สามารถตรวจค้นได้ค่อนข้างจะคล่องตัว
คาดว่าพรุ่งนี้เนี่ยน่าจะเสร็จสิ้น
พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเปิดคลิปให้ดูเลย
เป็นคลิปคลิปนี้ค่ะความยาวหกนาที
ให้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีดูคลิปนะคะ
เป็นคลิปเหตุการณ์ในการเข้าไปตรวจค้นบ้านนายธีรชัยอุตรวิเชียร
หรือระพินในพื้นที่จังหวัดปฐุมธานี
คือที่เปิดให้ดูเนี่ยพลเอกประวิทย์เพื่อที่จะยืนยันว่ามันไม่ได้จัดฉากอะไร
การตรวจค้นในวันนั้นเนี่ยมันเจออาวุธสงครามเจอเครื่องกระสุนเจอสิ่งของผิดกฎหมาย
คือนายธีรชัยเองก็ให้การว่าอาวุธสงครามทั้งหมดที่เจอ
โกตินี่แหละมาฝากไว้ นายวุฒิพงศ์กฤษธรรมคุณหรือโกติแกนนำเสื้อแดงจังหวัดปทุมธานี

นายธีรชัยบอกว่าไม่รู้เหมือนกันว่าโกติมาฝากไว้ทำไม
ไม่รู้ว่าโกติจะนำอาวุธทั้งหมดไปใช้ในการไหนยังไงนะคะ

สลายไป แล้วเขาก็ฝากไว้แล้วผมก็บอกว่า จะมีที่ไหนอีกนอกจากอันนี้ อ่าถ้าเท่านี้ก็หมดแล้ว แล้วก็ข้างหลังก็มีวิทยุ วี อาร์ คือผมเนี่ย มันเยอะกว่านี้
มีมีอีกครับมีหลังตรงไหน
นายสุวพันธ์ตันยุวัฒนารัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
ก็พูดถึงกรณีที่กองบังคับการปราบราม
โอนสำนวนคดีการตรวจค้นพบอาวุธสงคราม
ในพื้นที่ เจ็ด จังหวัดที่มีความเชื่อมโยงกับเครือข่ายของโกติ
ซึ่งก็บอกว่าตำรวจมีการพิจารณาส่งคดีให้กรมสอบสวนคดีพิเศษ
ซึ่งเป็นหนึ่งในอาวุธที่หายไปในช่วงปี สองพันห้าร้อย
และมีความเกี่ยวเนื่องกับคดีก่อการร้าย
ก็เลยอยากจะให้โอนคดีนี้ไปเป็นคดีพิเศษ
แต่ยังไม่รู้ว่าโอนคดีนี้เป็นคดีพิเศษอย่างเป็นทางการแล้วหรือยัง
เดี๋ยวต้องรอก่อนค่ะรอความชัดเจนการส่งมอบคดี
การขยายผลสอบสวนก่อนนะคะ
พลตำรวจเอกศีวรารังศรีพรามนกุลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่า
พนักงานสอบสวนกองบังคับการปราบปรามรวบรวมพยานหลักฐานเสนอต่อศาลอาญา
เพื่อขอออกหมายจับโกติกับพวกรวมหกคน

เพราะว่าจากการสืบสวนพบว่ากลุ่มนี้
มีเป้าหมายลอบสังหาร
และพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
รวมถึงต้องการก่อกวนสร้างความวุ่นวาย
ในช่วงที่เจ้าหน้าที่ทำการปิดล้อมตรวจค้นวัดพระธรรมกาย
ซึ่งเชื่อว่าโกติน่าจะกบดานอยู่ในประเทศเพื่อนบ้าน
อัยการสูงสุดทำเรื่องขอตัวไปแล้ว
คาดว่าน่าจะได้ตัวโกติมาดำเนินคดีเร็วๆนี้

ก็ได้พูดถึงการติดตามจับกลุ่มตัวโกติด้วยนะคะ
ซึ่งก็บอกว่ามีความร่วมมือระดับฝ่ายความมั่นคงอยู่แล้ว
ที่ผ่านมาดำเนินการมาโดยตลอด
ส่วนจะได้ตัวหรือเปล่าเนี่ยขอเวลาหน่อยมันต้องใช้เวลา
อย่าประคมข่าวการลอบสังหารมากเกินไป
เพราะว่ามันไม่ส่งผลดีต่อภาพลักษณ์ของประเทศ
นายกฝากสื่อมาแบบนี้นะคะ